หญิงวัยสิบหกปีออกมาโพสต์เตือนภัยแบบนี้ครับ
บอกว่าพี่ชายถูกชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจ
มาตรวจเรื่องของยาเสพติดแล้วก็ยัดยาบ้า
ขณะที่มีการตั้งด่านตรวจไว้
แล้วสุดท้ายคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ยนะครับ
ส่งข้อความมาเรียกฆ่าไทย
ให้มีการปล่อยตัวพี่ชายด้วยการอะไรรู้ไหมครับ
ด้วยการขอมีเพศสัมพันธ์กับแม่ของผู้ชาย

เพื่อแลกกับการปล่อยตัวและแลกกับการไม่ดำเนินคดี
จนเกิดเป็นข้อความในแชทในไลน์นี้นะฮะ
สวัสดีครับคุณแม่นายอะไรนะฮะใช่ไหม
คุณแม่ของนายคนนี้ใช่ไหมชื่อเราขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้
คุณแม่บอกแม่นค่ะคุณแม่อย่าเพิ่งบอกใครในครอบครัวนะ
แล้วก็นี่แหละเป็นข้อความบางช่วงบางตอน
คุณแม่ก็ยังไม่ค่อยตอบรับอะไรก็ได้แต่ค่ะก็ได้แต่ค่ะนะครับ
แล้วก็ข้อความจากคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจบอกว่า
ลูกชายโดนตรวจปัสสาวะสีม่วง
โดยลูกเนี่ยอะไรนะ ถูกยัดยา สิบ เม็ดเหรอฮะ
แล้วก็ต้องเสียค่าประกันตัว๓แสนบาทนะครับ
ก็เป็นการที่เอามาอธิบายพูดคุยกับคุณแม่

และประโยคสำคัญคือผมมีข้อเสนอ ประโยคสำคัญผมมีข้อเสนอ
นั่นแหละฮะไอ้ข้อเสนอตรงนี้คืออะไรรู้ไหม

จะขอมีเพศสัมพันธ์กับคุณแม่นี่แหละ

ใช่ครับนี่คือบทสนทนาที่โต้ตอบกัน
ระหว่างหญิงสาววัยสิบหกปีกับชายที่แต่งกายคล้ายตำรวจ
โดยมีใจความสำคัญจะขอมีเพศสัมพันธ์กับแม่ของเธอ

เนื่องจากชายคนดังกล่าวได้ตั้งด่านในพื้นที่ชายแดน

จึงได้โพสต์ข้อมูลเพื่อเตือนภัย
ถูกแชร์ไปอย่างมากในโลกโซเชียลนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามข้อเท็จจริงจากผู้โพสต์
โดยเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
แม่ของเธอได้แจ้งว่ามีชายใช้โทรศัพท์ของพี่ชายเนี่ย
อ้างว่าเป็นตำรวจและได้จับตัวพี่ชายไว้
เนื่องจากตรวจพบมีปัสสาวะเป็นสีม่วง

ดังนั้นขอให้ผู้เป็นแม่รับเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กหน่อย
จะได้มีการเจรจาต่อรองแล้วก็มีข้อเสนอ
เพื่อไม่ให้ลูกชายของคุณนั้นถูกดำเนินคดี

จากนั้นผู้ชายคนดังกล่าวก็ได้ส่งข้อความบอกว่า
ลูกชายคุณถูกจับในอำเภอหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารนะ
หากจะดำเนินคดีจะต้องติดคุก ห้าถึงหก ปี
แล้วก็เสียเงินอีก๓แสนบาท
โดยจะยอมปล่อยตัวลูกของคุณ
หากแม่ตัวแม่ยอมมามีเพศสัมพันธ์ด้วย

และกังวลกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างมากเลยนะครับ
ฟังเสียงของสาววัยสิบหก
ซึ่งก็เป็นน้องสาวของผู้ชายที่ถูกจับ

แล้วก็มีแม่ซึ่งกำลังถูก
ผู้ชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจขอมีเพศสัมพันธ์
แล้วเขาก็ปล่อยข้อความเหล่านี้โพสต์ในโซเชียล
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐหน่อยครับ คุณแม่จะเอายังไงตกลงจะยอมเสียเงินสามแสนหรือว่าจะรับข้อเสนอของผม ทีนี้คุณแม่ก็เลยตอบไปบอกว่า ข้อเสนออะไรเขาก็บอกว่า เออคือเอาตรงๆนะครับคุณแม่ คือผมอยากมีอะไรกับคุณ
แม่ ให้คุณแม่มา หาผมมานอนร่วมเพศกับผมได้ไหมครับ

แล้วคุณแม่ก็แบบตกใจอะไรอะค่ะ
ตกใจแล้วทีนี้ทำอะไรไม่ถูก
แม้ว่าครอบครัวจะตกใจแต่ก็ต้องตรวจสอบย้อนกลับไป

ว่าชายคนที่แอบอ้างแล้วเขาบอกว่าสถานีตำรวจเนี่ย
จับกลุ่มลูกชายของเธอ
ก็เลยตรวจสอบกลับไปโทรศัพท์ไปยังสถานีตำรวจภูทรที่ถูกอ้างถึงในจังหวัดมุกดาหาร
ตำรวจแจ้งกลับมาบอกว่ายังไม่มีการตั้งด่านแต่อย่างใดนะ
ซึ่งขณะที่กำลังให้ปากคำกับตำรวจถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
พอดีผู้ชายคนนั้นก็ส่งข้อความมาสอบถามผู้เป็นแม่
รับข้อเสนอหรือเปล่า
ไอ้ที่ผมเสนอไปจะช่วยเหลือลูกชายคุณ
ถ้าไม่รับข้อเสนอเตรียมหาศพลูกชายได้เลย

โดยให้ผู้เป็นแม่ถ่ายรูปอวัยวะเพศส่งให้ดูทางเฟซบุ๊ก
แล้วบอกว่าถ้าคุณส่งภาพของลับมาเนี่ย
ผมก็จะปล่อยตัวลูกชายคุณออกมาเหมือนกันนะครับดังนั้นพอดิบพอดีในช่วงจังหวะ
ที่คุณแม่ก็คุยกับตำรวจตัวจริงที่จังหวัดมุกดาหาร
ก็เลยมีการวางแผนกันนะครับตำรวจแนะนำให้คุณแม่บอก
วางแผนไปก่อนนะยอมรับข้อเสนอไปก่อน
คล้อยตามไปก่อนและเสนอเข้าไปด้วยเลย
แต่ว่าปรากฏว่าข้อเสนอที่คุณแม่เสนอไป
ว่าผู้ชายคนนั้นไหวตัวทัน
ผู้ชายคนนั้นจึงส่งข้อความมาบอกว่า

แล้วหลังจากนั้นขาดการติดต่อไปเลย
โดยครั้งนี้ชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจบอกว่าเอาล่ะงั้นจะปล่อยตัวพี่ชายให้ก็ได้

แต่ห้ามนำเรื่องนี้เข้าไปให้การกับตำรวจเด็ดขาด
ซึ่งวันต่อมาลูกชายของเธอก็ได้กลับบ้านด้วยอาการมึนงง
จำเหตุการณ์ไม่ได้และเงินก็หายไปห้าร้อยบาทครับ
พอพี่ชาย กลับมาถึงบ้านนะคะก็มีอาการเบอร์เบอร์ เบอร์เบอร์แล้วก็แบบไม่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะแล้วก็ บอกว่าถูกจับอยู่บริเวณ บริเวณแยกบริเวณถ้ำ
เสือค่ะ ถูกจับอยู่บริเวณถ้ำเสือตรงสะพานก่อนถึงถ้ำเสือค่ะ
บอกกับแม่ว่ามีผู้ชายสามคน
ที่แต่งชุดแล้วก็ปิดตา

วีโก้ วีโก้สีดำ
ไปที่ไปขังอยู่ในห้องมืด
นี่แหละครับผู้เป็นน้องสาวก็ถามพี่ชาย
เกิดอะไรขึ้นกันแน่พี่โดนจับไปยังไง
พี่ชายก็จำได้เท่าที่จำแล้วก็เท่าที่เล่าให้น้องสาวฟัง

ว่าตอนนี้คนในบ้านนะรู้สึกหวาดกลัวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ก็อาจจะไม่เอาเรื่องเอาความเพราะว่า
ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากแล้วก็พี่ชายก็ปลอดภัยแล้ว
แต่ก็ยังตั้งข้อสงสัยอยู่นี่แหละครับ
รวมถึงอยากให้สังคมรับรู้เพื่อเป็นการป้องกันตัว
เนื่องจากเรื่องราวเหล่านี้อาจไม่ได้เกิดกับครอบครัวของเธอเท่านั้น
แต่อาจจะเกิดกับใครก็ได้นะครับ
ทีนี้ก็ต้องย้อนตรวจสอบถึงสถานีตำรวจ
แต่ว่าสถานีตำรวจในมุกดาหารเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งด่าน